ทุกผู้ชมครับเรื่องของพระมหาสมปองอย่างที่เราทราบข่าวว่าท่านก็บอกไว้ว่าเดี๋ยวท่านก็จะสึกแล้วล่ะ

หลังจากที่อดีตพระมหาภัยวันเนี่ยศึกไปก่อนหน้านี้แล้ว
ล่าสุดพระมหาสมปองให้สัมภาษณ์พิเศษกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
เคยมีข่าวว่าอีกสักปีสองปี

ล่าสุดบอกว่าสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าต้นปีหน้า
แต่พระมหาสมปองบอกกับเราว่าตอนนี้ตัดสินใจนะครับว่าจะลาศิกขา
ก็คือจะศึกเนี่ยเร็วขึ้นเป็นปลายเดือนธันวาคมนี้นะฮะ
ปลายเดือนธันวาคมนี้นะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวฟังพระมหาสมปองหน่อยนะครับ

จะไปเดินสายบรรยายธรรม จะทำออนไลน์นะเหมือนกับที่ทิศไพรวันก็ทำอยู่ในตอนนี้
จะเปิดค่ายเพลงด้วยนี่ค่ายเพลงแม่ปองนะรวมถึงจะมีแม่ปองของกิน
มีแม่ปองเสริมความงามทั้งหมดจะมีหลายคนมาช่วยกัน
แล้วก็จะเอาเงินรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยจากการทำกิจการธุรกิจต่างได้เนี่ย
เอาไปทำบุญกับวัดแล้วก็โรงเรียน แต่วันไหนที่แน่ชัดเดี๋ยวรอฟังอีกที อ๋อ
แต่ว่าล่าสุดที่ท่านบอกกับไทยรัฐทีวีบอกกับไทยรัฐนิวโชว์ก็คือ
ไม่ใช่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วเป็นปลายเดือนธันวาคมก่อนปีใหม่
เดี๋ยวรอดูธุรกิจใหม่ของท่านค่ะ นะคะ ครับ